เอาละครับคุณผู้ชมครับไปดูผู้หญิงคนนี้ขับรถไป
เธอก็ขับปกตินี่แหละแต่ที่ไม่ไม่ปกติเนี่ยอยู่ข้างหน้าเธอครับ
โอ้ย โอ้ยเนาะ หรือรถเราห่างรถห่างกับบ่แมนดอก โอ้ยอย่าแซงเราไป โอ้ยอย่าแซงเราไป
โอ้ย คือบ่จอดเนาะ
โอ้ทำ

สัว จอดนอนเถิน

นี่ครับดูไปก็ลุ้นไปนะครับ
ผู้หญิงคนที่ขับตามก็ลุ้นเสียงลั่นรถเลย
ตอนแรกก็คิดว่าหลบหลุมแต่ไม่ใช่

ผู้หญิงคนนี้บอกว่าโอ้โหลุ้นมาตลอดทางเลยพี่
กลัวคุณตาที่ขับรถอีแตนข้างหน้าจะลงข้างทางซะ
หรือจะไปบวกกับรถฝั่งตรงข้ามซะ

ขับรถไปตะโกนบอกก็แล้วกดแตรก็แล้ว

กว่าจะจอดได้ขับไปไกลนะฮะ
สุดท้ายผู้หญิงในรถคันนี้นะครับเธอจิตใจดีมาก
ช่วยกันโบกรถมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านมา
บอกพาคุณตาซ้อนไปส่งบ้านก่อนนะฮะ
ให้ปลอดภัยก่อนรอให้คุณตาส่างก่อน
แล้วค่อยกลับมาเอารถเนี่ยนะฮะที่จอดไว้เนี่ยโอ้โหไม่หายหรอก

อย่าขับเลยนะครับไม่ว่ารถอะไรนะครับ